ใช่อันนี้เป็นคดีของคุณแชมป์จีรัฐกับทางคุณชายอนันทวีป

จนสารแพ่งเนี่ยได้ตัดสินฝ่ายชายนะครับ

ค่าเสียหายทั้งหมดสองล้านบาท

แต่อีกอันนึงเนี่ยล่าสุดเมื่อวันที่

ได้ไปรอฟังคำตัดสินที่สารอาญารัชดานะครับ

ที่คุณชายเนี่ยนะครับได้ยื่นฟ้องต่อสารในคดีหมินประมาทนะครับ
เหตุคุณแชมป์จีรัฐเนี่ยไปออกรายการรายการหนึ่งนะฮะได้มีการพูดพาดพิง
ทำให้ตนเองต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง
โดยวันนี้ได้มีการนัดนักแสดงสาวคนสนิทอย่างหนิงปณิตา

อ๋อโอ นะฮะซึ่งหลังจากฟังคำพิพากษานะครับ

ได้ออกเปิดใจกับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าศาลเนี่ยได้ตัดสินให้ตนเองเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายชนะคดี
คู่กรณีนะฮะก็คือคุณแชมป์จีรัตน์นะครับต้องจำคุกเป็นเวลาหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญา
และต้องลงขอโทษผ่านสื่อหนังสือพิมพ์สองฉบับและเว็บไซต์สองเว็บไซต์
หลังจากนั้นเนี่ยนักข่าวก็มีการไปถามทางคุณชายนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
คุณชายก็บอกว่าวันนี้ดีใจก็ต้องขอบคุณศาลนะครับที่วันนี้ให้ความยุติธรรม
ไม่นะฮะไม่ไม่ใช่วันนี้นะต้องทุกครั้งศาลให้ความยุติธรรมอยู่แล้ว นะครับอืม
เพราะรอวันนี้มานานมากแล้วนะครับเพราะเป็นคดีความที่ยืดเยื้อมานานนะฮะ
วันนี้สารพิพากษาให้จำเลยเนี่ยจำคุกหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญาในคดีหมิ่นประมาทนะครับ
ก็ นักข่าวก็ถามบอกว่าคดีนี้นานแล้วยืดเยอะคุณชัยบอกใช่สามปีแล้วนะฮะ
เป็นคดีที่สืบเนื่องมาจากการฟ้องร้องตั้งแต่งานอีเวนต์นะครับ
ส่วนทางคุณหนิงเองก็ได้มีการให้สัมภาษณ์นะบอกว่าเราสองคนร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาเยอะแล้วนะครับ
มีอะไรก็ต้องช่วย เหลือกันอ่า ถูกต้องนะครับ กับคุณชายนะนะ เออ
ใจชายอยู่ข้างๆเสมอ คุณหนิงใช่ไหมฮะ เจอสื่อคุณหนิงต้องสวยอยู่แล้ว เออ แต่งหน้าสวยนะคะ
คุณหนิงต้องไป เขาไม่พลาด เขาออกจากบ้านเขาต้องสวยตลอดเวลา
ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งเมื่อก่อนผมชอบออกไปไหน
แต่งตัวดี ให้มันดูดีจะได้ไม่ผิดหวังเวลาคน
อย่างมันเป็นโงเห้งของชีวิตคุณเองด้วย